ช่วงนี้มาดูช่องทางการขายของกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เวลาเวลาที่เราอยากทานขนมไทย

แต่ว่าหลังจากนี้ไปพอเดินเข้าเซเว่น
จะมีขนมไทยวางขายให้เราได้ทานแล้วนะคะ
ขยายช่องทางในการขายสินค้าร้านเซเว่นอีเลเว่น
พร้อมปรับตัวและมาตรฐานรับเทนผู้บริโภค

ขนมไทยสูตรคุณยายอายุกว่า สี่สิบ ปี
ทั้งทองหยอดเม็ดขนุนฝอยทอง

ในแบรนด์ขนมไทยบ้านทองหยอด
ซึ่งผ่านการแนะนำและคำปรึกษาจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
และได้วางจำหน่ายมาแล้วกว่า หนึ่ง ปี
โดยใช้จุดแข็งด้วยรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย
วัตถุดิบและขั้นตอนการผลิตที่มีคุณภาพ

เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายไปสู่ร้านสะดวกซื้อ
เซเว่นอีเลฟเว่นสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
จากการรับซื้อไข่เป็ดไข่ไก่
วัตถุดิบสำคัญในการผลิตขนมไทย
เรื่องปรับใช้ในการตลาดเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ว่าผมจะทำสื่ออะไรออกไปอะไรอย่างนี้มันครอบคลุม
ไม่ใช่ว่าเราทำสื่อออกไป
แล้วผู้บริโภคอยากลองอยากชิม
ซื้อที่ไหนล่ะ ที่เมื่อก่อนผมเคยเจอจุดนี้
ผมคิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับโรงงานผมมากที่สุด
ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน
และเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายให้สินค้าของผู้ประกอบการ
ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคผ่านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
เวลาที่เราไป แสวงหาสินค้าใหม่
เพื่อมาตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคเนี่ย
เราก็จะพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์นะครับ
คือไม่ใช่แค่ไปรับสินค้ามาขาย
แต่เราก็จะดูว่ามีสิ่งใดที่เราพอจะแนะนำได้บ้างนะครับ
เราก็จะพยายาม
ขนมไทยบ้านทองหยอดผลิตส่งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเฉลี่ย

พร้อมเดินหน้าขยายกำลังการผลิตและมาตรฐาน
รองรับการขยายสาขาของเซเว่น
และความต้องการของผู้บริโภคในอนาคต